มีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งลงในโลกโซเชียลมีเดียนะครับ
ระบุว่ามีนักท่องเที่ยวชาย
ลงเล่นน้ำที่หาดทรายน้อยอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
และถูกฉลามกัดเป็นแผลขนาดใหญ่
วะเลยที่ขาเลือดไหลนองพื้นเต็มไปหมดเลย
ตื่นตกใจโอ้โหฉลามบ้านเรามีด้วยเหรอดุขนาดนั้นเลยเหร
แล้วมาปรากฏที่ชายหาดและนักท่องเที่ยวหลังจากนี้

ก็มีการบอกว่าไม่ใช่ฉลามหรือเปล่า
เป็นหอยเพลียงที่เขาจะอยู่ตามโขดหิน
และนักท่องเที่ยวคนนี้ไปกระโดดน้ำและไปโดนบาดหรือเปล่า

เรื่องที่สรุปแล้วสัตว์ชนิดไหนกัด
แต่ว่าชาวบ้านที่อยู่ในแถบนั้น

ว่ามีปลาฉลามมาอยู่ที่บริเวณหาดทรายน้อย

มีคลิปหนึ่งแชร์ออกมาเหมือนกันนะคะ
เป็นคลิปที่พระวัดถ้ำเขาเต่าถ่ายฝูงฉลาม
ไหว้หากินอยู่แถวด้านล่าง

นี่ฮะเป็นตัวดำแบบนี้อยู่หลายตัวนะฮะ

ประมาณสามสี่ตัวด้วยกันนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทางไปที่วัดถ้ำเขาเต่าค่ะ
ขณะที่พระต้อมพระลูกวัดถ้ำเขาเต่า
ซึ่งเป็นคนที่ผู้ที่ถ่ายคลิปฉลามหัวบาดเล่าให้ฟัง
ปกติจะเห็นฉลามได้บ่อยครั้งบริเวณโขดหินหลังวัด
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็คือเขาเป็นจุดชมวิว
โดยปลาฉลามจะออกมาไหว้ให้เห็นตอนเย็นช่วงน้ำขึ้น ใครอยากลองให้
ประมาณห้าโมงเย็นจนถึงช่วงค่ำ
เท่าที่สังเกตเห็นมีประมาณสี่ตัวไหว้วนไปวนมา

เพราะหวังดีอยากจะเตือนนักท่องเที่ยว
แล้วก็อยากจะแจ้งให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบเท่านั้นเองนะคะ
ส่วนบรรยากาศจุดชมวิวที่ถ่ายลงไปและเห็นฉลามเนี่ยนะคะ
หลังจากที่มีการแชร์คลิปเจอฉลามที่หลังวัดถ้ำเขาเต่าออกไป

และนักท่องเที่ยวเริ่มเดินทางมาดูฉลามกันมากขึ้นแล้วนะคะที่จุดนี้นะคะ
ด้านชาวบ้านแล้วก็ชาวประมงในอำเภอหัวหิน
เขาก็มีการพูดถึงจำนวนปลาฉลามที่พบในช่วงนี้นะคะ
เขาบอกหลังจากที่มีข่าวออกมาเขาก็พบเหมือนกันนะ
สังเกตย้อนหลังกลับไปบอกว่ามีฉลามขนาดใหญ่
เข้ามาอาศัยที่บริเวณหาดทรายน้อยมากผิดปกติ
โดยเฉพาะบริเวณหาดทรายน้อยจนถึงเขาเต่าระยะทางตรงนี้

เนื่องจากเดิมทีเป็นเขตห่วงห้าม
ห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิดและไม่ให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำ
ซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอาจจะไม่รู้นะคะ
แล้วก็ลงไปเล่นน้ำที่จุดนี้และอาจจะทำให้ฉลาม
ซึ่งอยู่บริเวณหาดทรายน้อยตกใจจนทำร้ายนักท่องเที่ยวค่ะ

ด้านนายจตุพรบุรุษพัฒน์อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
กล่าวว่าฉลามที่กัดนักท่องเที่ยวแม้จะยังไม่แน่ชัดว่าเป็นฉลามหูดำ
ฉลามหัวบาดจะไม่ไล่ล่าหรือไล่ฉลามออกนอกพื้นที่
เนื่องจากจะเสียระบบนิเวศทางทะเล
และได้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ปักป้ายเตือนนะคะ
รวมทั้งงดให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำบริเวณหาดทรายน้อยชั่วคราว

ก่อนหน้านี้อาจารย์ทรธรรมรงนาวาสวัสดิ์ออกมาบอกแล้ว
ถ้าเป็นฉลามคงเป็นฉลามหูดำที่เขาไม่ดุร้ายนะฮะ